ชาวอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดน้องคายนะคะ
ก็มีการร่วมกันจัดงานเนื่องในวันสตรีสากล
ในงานร้อยดวงใจสมานฉันสามัคคีคือพลังการพัฒนาค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะมีการร่วมแปลอักษร

และสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทั้ง ห้า ตำบล
ของอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดน้องคายค่ะ

ร่วมกันแปลอักษรเป็นรูปหัวใจล้อมรอบเลขเก้าไทยอย่างสวยงาม
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยกิจกรรมนี้ค่ะเป็นส่วนหนึ่งของงานวันสตรีสากลอำเภอเฝ้าไร่
ร้อยดวงใจสมานชั้นสามัคคีคือพลังการพัฒนา
ซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอเฝ้าไร่
พร้อมกันนี้นะคะยังร่วมกันร้องเพลงสันเสริญพระบารมี
และยืนสงบนิ่งแสดงความอาลัยเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีอีกด้วยค่ะ
การจัดงานครั้งนี้นะคะยังเป็นการส่งเสริมพัฒนากระบวนการเรียนรู้
และการมีส่วนร่วมของผู้นำชุมชนองค์กรชุมชน

พร้อมทั้งสนับสนุนให้ก่อตั้งและพัฒนากลุ่มองค์กรในระดับต่าง
อย่างคณะกรรมการพัฒนาสตรีในระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอ
เพื่อเป็นแก่นำในการส่งเสริมการพัฒนาสตรีระดับรากฐานค่ะ
และพัฒนาศักยภาพขององค์กรสตรีในการเชื่อมโยงเครือข่ายการทำงานด้วยนะคะ
ยังเปิดโอกาสให้สตรีมีองค์กรเครือข่ายกว้างขวางยิ่งขึ้น
ซึ่งทางสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ แปด มีนาคมของทุกปี
เป็นวันสตรีสากลเพื่อยกย่อง
และสนับสนุนองค์กรสตรีในการดำเนินงานต่างนั่นเองค่ะ